สต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้ สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจากคนเห็นผี โดยแจ็ควัชรพลฝึกใจดี สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผม
แจ๊ควัชลพลฝึกใจดีกันเหมือนเช่นเคยครับ
ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเรามีนัดเจอกันเป็นประจำทุกค่ำคืนของวันศุกร์
ทุ่มตรงเป็นต้นไปทาง Official YouTube ไทยรัฐของเราเท่านั้นครับ
และที่สำคัญครับตลอดทั้งเดือนนี้เดือนตุลาคม
เขาว่ากันว่าเป็นเดือนแห่งความสยองขวัญ
ทางสถานีผีดุของเราก็เลยจัดหนักจัดเต็มให้ครับ
เหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีจากโซเชียลที่มียอดวิวกว่าหนึ่งล้านวิวครับ
และวันนี้แขกรับเชิญที่จะมาพูดคุยประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญอยู่กับผมเป็นที่เรียบร้อย
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่ารายการของเรานั้น
เป็นรายการที่ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงครับ
อยากให้ทุกท่านนั้นได้ติดตามรับชมรับฟังในรูปแบบของความบันเทิง
ทั้งหมดเลยนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ใช้ดุลยพินิษฐ์แล้วก็วิจารณญาณของแต่ละท่านครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญนั่งอยู่กับผมตรงนี้ครับ
ไม่ใช่ใครที่ไหนครับเป็นสาวน้อยแห่งล้านนาครับ
ที่ต้องบอกว่าเรื่องเล่ายอดวิวของป้าแมวนี่ไม่น้อยหน้าใครจริงๆครับ

ตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นสาวน้อยล้านวิว ค่ะ

เพราะว่าแต่ละเรื่องที่ป้าแมวมาเล่าให้พวกเราฟัง

ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยย้อนกลับไปประมาณสักเดือนสองเดือนที่ผ่านมา
แมวเคยมาเยี่ยมเยี่ยนสถานีผีดุของเราแล้ว
ครั้งนี้ป้าแมวมาพร้อมกับอีกหนึ่งเรื่อง
ในเดือนฮาโลวีนเดือนแห่งความสยองขวัญ
เรื่องที่ป้าแมวจะมาเล่าในเดือนนี้คือเรื่องศพสยอง

เรื่องนี้เป็นเรื่องที่พี่เขาเล่าให้ฟังมาได้เป็นปีแล้วค่ะ

แล้วพอดีวันนี้นึกดูเออมันมีเรื่องพี่เมย์อยู่เรื่องหนึ่งก็คือ
พี่เมย์เนี่ยแกเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว

แกมีลูกชายคนนึงชื่อน้องแม็กซ์
แล้วก็น้องแม็กซ์เนี่ยจบปตีแล้วก็ไม่ได้ทำงานอะไร
แต่ว่าอยากมีธุรกิจเล็ก
ช่วงนั้นปีนั้นรู้สึกว่าร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่กำลังดัง

น้องก็ขอแม่แบบขอเปิดเป็นส่วนตัวเป็นร้านเล็กเนี่ยค่ะ
ก็พากันไปหาโลเคชั่นหาตึก
ก็ไปได้ตึกนึงคือป้าไม่เอ่ยชื่อเนาะครับอ่า

ทีนี้ดูจากเขาเรียกว่าโลเคชั่นเนี่ย
มันเหมาะสำหรับที่จะเปิดร้านเพราะว่า อืม
ห้องที่น้องดูเนี่ยเป็นห้องหัวมุม

แต่ว่าตึกตรงข้ามนี่ก็มีอีกแถวหนึ่ง

มันเป็นสมัยเขาบอกว่าเคยได้ยินว่าเป็น
ร้านขายคอมพิวเตอร์แล้วก็เจ๊งไป
ก็จะมีป้ายธนาคารทรัพย์สินธนาคารติดอยู่
แล้วก็เป็นถนนที่ว่าจะไปหลังหลังหมู่บ้าน
แล้วก็อีกสองห้องถัดจากเขาเนี่ย

แล้วก็วัยรุ่นแทงกันตาย โอ้โห

แล้วพอสมมุติว่าถ้าไปถนนเส้นข้างเนี่ย

มันเป็นที่ว่างหมู่บ้านซึ่งโครงการยังไม่ได้ทำอะไร
มันก็เป็นถมแล้วแต่ย่ามันเริ่มขึ้นแล้วเนอะอืม

เพราะว่าสมมุติถ้าลูกค้ามามันก็จะมีที่จอดรถ

ใช่ไอ้สองห้องที่ปิดไปเนี่ยก็จอดได้
แล้วก็ไอ้ห้องนั้นก็ได้ข้างหลังก็ได้ ครับ
ก็นัดกับเจ้าของตึก
แล้วพอวันที่นัดมาดูตึกเนี่ย
เจ๊เจ้าของตึกเนี่ยเขาก็แวะมา
เพื่อที่จะมาตกลงรายละเอียดกัน
เจ๊เขาลงรถมาก็เออคุยกันเข้าใจ
เพราะว่าเจ๊ก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเหมือนกัน

เขามีลูกชายคนเดียวทำงานบริษัทใหญ่แห่งหนึ่ง
แต่ไม่ค่อยมาออกต่างจังหวัดบ่อย
ก็เลยตกลงว่าให้เช่าเฉพาะชั้นล่างนะ
คือชั้นสองชั้นสามเนี่ยไม่ให้
คือเป็นตึกแถว สอง สามชั้น สาม ชั้น ค่ะ

ส่วนไอ้ข้างบนชั้นสองชั้นสามอะไม่ให้

เขามีการทำประตูเหล็กไว้เรียบร้อย

ก็เอามาเปิดร้านเสร็จเรียบร้อยแล้วลูกค้าเยอะเลย
ลูกค้าก็มาเยอะแยะไปหมดเลย

เขาก็ไม่ไม่เห็นไม่เคยเห็นพี่ผู้ชายที่อยู่ชั้นสองไม่เคยเห็นกันครับ
แล้วพอเริ่มสนิทกับลูกค้าที่มามาใช้บริการที่ร้านเนี่ย
สนิทกันมากมากเนี่ยเด็กโตเนี่ย
พอเขาเล่นเกมเสร็จก็จะประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งอืม
คืออย่างเมื่อก่อนนี้มันยังไม่เขาเรียกว่าตำรวจหรืออะไรเนี่ย
ยังไม่ไม่ค่อยเฮี่ยมเท่าไหร่ ยังไม่ค่อยเข้มงวดเท่าไหร่
ไม่มีกฎออกมาว่าจะต้องปิดเท่านั้นเท่านี้ค่ะ
ที่ด้วยความสนิทกันอะเด็กที่เล่นเกมที่ลูกค้าที่กลับออกไปที่สนิทกันเนี่ย
เขาก็จะปิดประตูไว้ให้มันเป็นลูกบิดใช่ไหมคะ
แต่หน้าร้านเนี่ยประมาณสามทุ่มน้องแม็กเขาจะปิดละ
แล้วก็ตอนนั้นแม่เขาก็จะทำที่นอนเล็กไว้ให้
แล้วก็จะมีตู้ที่ขายขนมหาด้วย
คืนนั้นน้องเฝ้าเด็กแล้วก็งีบหลับไป

เป็นใส่เสื้อสีขาว

คือปิดจอแล้วทำไมยังไม่กลับ
เขาก็ก้มลงควานหาแว่นตา

เดินออกจากตู้ขนมแล้วก็ตามไปส่อง

เขาก็คิดในใจว่าเออพี่ชั้นสองคงมา
เขาก็เห็นเห็นแว๊บว่าเดินขึ้นไป
แล้วก็ตรงลูกกงกระดายเนี่ยอ่า
เจ้าของเขาจะเอาไวนิวปิดไว้
แต่ก็เห็นอยู่นะว่าเป็นพี่เดินขึ้นไป

น้องก็เดินมาดูความเรียบร้อยแถวตู้คอม

ก็จนมาถึงช่วงชั้นลอย
เขามีความรู้สึกเหมือนมีคนยืนมองเขาอยู่

วันนั้นก็น้องก็เข้านอนแล้วก็หลับไป

ลูกค้ากลับก็งับประตูไว้ให้
เขาก็สะดุ้งตื่นได้ยินเสียงประตูเหล็ก

เขาก็เดินไปส่องก็เห็นเดินขึ้นไป

มันเหมือนมีอะไรดนใจให้ขึ้นไป

น้องก็เลยเปิดประตูเหล็กก็เดินขึ้นไป

คนยืนแล้วเราจะมองขึ้นไปเห็นเป็นไปไม่ได้

แม็กก็เก็บความสงสัยเนอะก็

เพราะว่าเหมือนได้ยินเสียงก๊อกแก๊กอยู่

ถ้าเดินตรงไปก็จะเป็นบันไดขึ้นชั้นสาม

มันติดลักษณะเป็นสติ๊กเกอร์แบบ
เขาเรียกแบบฝ้าที่เรามองเข้าไปไม่เห็น

แล้วข้างในเปิดลักษณะเป็นไฟดาวไลท์

เหลืองสว่างน้อย น้อยค่ะ

น้องก็ยืนตั้งนานแล้วก็มองเข้าไป

ก็เป็นห้องเปิดไฟสลัวอย่างนี้
กระทั่งเขาบอกสงสัยพี่เขาเข้านอนแล้ว

บอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาทักอีกละกัน
กำลังจะหันหลังเดินกลับ

ประตูเหล็กชั้นสามมันเปิด

ถ้ามันปิดไว้นานพอเปิดมันจะสวิงเอง

มันก็อ้าประมาณสักศอกหนึ่งอะ

เหมือนอาร์ตติดหน่อยเขาจะไม่ยุ่งใคร
แต่เที่ยวนี้แบบเหมือนไม่มีสติอะไรเลยอะ

ประตูมันเปิดก็ต้องมีคนเปิดใช่ไหมคะ
น้องก็บอกเอาวะไหนก็ขึ้นมาแล้วเนอะ

ก็ก็อ้าพออ้าปุ๊บมันดัง
ประมาณว่าไม่เอาละพี่แจ๊คมันมีคนโยนเชือกลงมา
ฟึบอย่างเงี้ย แล้วปลายเชื่อมก็จะอยู่ตรงกระดาย ครับ

แล้วปลายเชือกนั้นเหมือนเหมือนโยนลงมาแล้วดึง

ใช่ครับตายมันก็จะหนี

เขาก็เดินขึ้นไปแล้วก็ตรงกุญแจห้อยเอวอะ
เขาจะมีเหมือนแบบกลมแล้วกดแล้วมันจะมี
ไฟฉายเล็กอะ เคยเห็น เขาก็ส่อง

พี่แจ๊คมันเป็นห้องโล่ง
เห็นอับมากเหมือนไม่ได้เปิดมานาน
เหม็นอับเหม็นกลิ่นสีที่ทาไม่เสร็จ
แล้วก็มีโต๊ะที่ว่าขึ้นไปทาสีวางอยู่
มีผ้าเก่ากองอยู่มีที่นอน

ไอ้เชือกเส้นนั้นอะมันก็ยาวขึ้นไป
แล้วก็ไอ้ตรงเหมือนกับเป็นช่องลมที่เขา
ไม่มีกระจกนะคะมีแต่มีแต่โครงเหล็ก
มันก็ขึ้นไปพาดไอ้ตรงโครงเหล็กนั้นแล้วก็ย้อยลงมา
แต่ไม่มีอะไรนะคะคือขึ้นไปพาดแล้วย้อยลงมาเฉย
น้องได้ยินเสียงเหมือนคนปิดตู้เย็นอะแบบปึ้ง

มันก็ตกใจว่าตายแล้วสงสัยพี่ได้ยินอะว่า

น้องก็ด้วยความที่เขาไม่ใส่รองเท้าอะเนอะ

ก็นั่งมองรอตั้งนานก็เสียงก็ไม่มีใครตามลงมา
พอคืนที่สามเหมือนกันเลย ครับ
เฝ้าไปก็หลับเด็กก็กลับหมดแล้ว
กลับหมดเรียบร้อยแล้วน้องก็งีบหลับไป
สะดุ้งตื่นก็มาดูความเรียบร้อยของโต๊ะคอม
ทีนี้เสียงประตูไม่ดังประตูเหล็กปิดอยู่

น้องก็งีบหลับไปประมาณตีสามกว่าเกือบตีสี่
เหมือนมีคนมาจับหัวไม่เท้าเขาเขย่า
น้องก็สะดุ้งตื่นสะดุ้งตื่นก็งวงเงียสายตาก็สั้นเนอะมืดก็มืด
เขาเห็นเป็นผู้ชายรูปร่างสูงเลย
ใส่กางเกงสีดำใส่เสื้อแขนสั้นสีขาว
ไม่เห็นหน้าอืมแล้วก็บอกว่า
มาอยู่ทำไมที่นี่ ออกไป ไปเลยนะ ไม่ต้องมาอยู่

น้องก็ตกใจก็คว้าแว่นตาขึ้นมาดู
แต่ประตูปิดหมดแล้วขึ้นไม่ได้

น้องก็ตายแล้วคือคงรู้แล้วว่าเขาแอบขึ้นไป
น้องเขาก็กลับกลับไปที่จะไปนอน
ก็ไปนั่งใจเต้นตึกตักตึกตัก เอางี้ละกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ยังไงก็ต้องเจอ
พี่ให้ได้จะได้ขอโทษว่าได้ขึ้นมาได้ทำผิดไปแล้ว
เหตุการณ์ก็ซ้ำเดิมอะพี่แจ๊คก็ปิดประตูอะไรเรียบร้อยก็นอน
ฟังเสียงก็ไม่มีเสียงอะไรก็น้องก็เลยหลับก็บอกว่า
แสดงว่าวันนี้พี่ไม่มา ประมาณสักตีสองกว่าเนี่ยค่ะ
สะดุ้งตื่นเสียงประตูเปิดแกรก น้องก็คว้าแว่นตาใส่เลย
วันนี้ไปคุยให้ได้ เออจะต้องเจอจะต้องบอกว่า จะต้อง
ผมผิดไปแล้วนะที่ขึ้นมาดูอะไรประมาณเนี้ยพอเดินมาที่ประตูเหล็ก
ประตูเหล็กทีนี้เปิดอ้าเลยประมาณว่าขึ้นมาได้เลยประมาณเนี้ยเออ
เปิดรอเลยเหรอ ใช่ แม็กก็เดินขึ้นไปเลย
พอเดินขึ้นไปปุ๊บชั้นสองที่ว่าประตูประตูกระจกปิดอยู่นะคะ
แต่มีคนเดินไปเดินมา แล้วก็น้องก็บอกว่าพี่บอก
ผมขอเข้าไปหน่อยอืมบอกว่าผมขอโทษแล้วแม็กซ์เขาก็เห็น
มีคนเดินมาที่ประตูกระจกแล้วก็เสียงไอ้สลักประตูอะ
มันแก๊กอืมแล้วร่างนั้นก็เดินไปแล้วเขาเปิดให้ละ เหมือนเปิดให้แบบ
ให้เราเปิดประตูเองเขาปลดล็อก เข้ามาเลยเข้ามาเลย
แม่ก็เดินไปก็อ้าประตูกระจก ครับ แล้วก็ประตูมุ้งรวด
แล้วก็ขณะที่หันหลังจะปิดประตูกระจกเขาก็เห็นมีร่างหนึ่งพุ่งเข้ามาหาเขา
แล้วก็โดนโปะ คล้ายโปะยาสลบค่ะ อ่าโดนโปะเลยนะ
แต่เนื่องจากอ่าโปะเหมือนเหมือนผู้หญิงจะโดนฉุดแล้วครับอ่า
โปะยาสลบคนที่ทำกับเขาก็คือรูปร่างใกล้เคียงเขาเลย
แต่เนื่องด้วยความชำนาญไม่มียามันไม่เยอะพอที่จะให้เขาสลบไปเลย
ครับแต่ว่าอ่อนไปหมดแล้วแต่สติมีอยู่ เขาก็โดนลาก
ลากแล้วก็จับนอนคว่ำอืมในเขาบอกว่าในขณะที่เขาก็นึกเลยว่าในขณะที่เขาเปิดประตูกระจกเนี่ย
ครับ แอร์ข้างในมันมันปะทะออกมามันเย็นใช่ไหมมันเย็น
แล้วช่วงที่นอนคว่ำเนี้ยร่างนั้นก็ขึ้นคล่อมอืม
แล้วก็เหมือนใช้เชือกเป็นผ้ารัดเอวหรืออะไรอย่างนี้ค่ะจะมัดเขา
คือใช้ไขว้นะคะแล้วก็มัด น้องก็พูดอะไรไม่ได้แต่รู้รู้หมด
แต่ว่าแขนขาอ่อนหมดเลย ขณะที่กำลังโดนมัดน่ะ ไอ้ประตูห้องนอนที่อยู่หน้าเขาที่เขามองเห็น
เป็นประตูห้องนอนอะครับมันเปิดออกอืมทีนี้ไอเย็นที่พุ่งออกมา
มันเหมือนห้องเย็นเลยพี่แจ๊ค มันปะทะหน้าเขาแบบเขาบอกเย็นมากเลย
ก็เป็นคนยืนอยู่ใส่กางเกงสแล็กสีดำอืมเขาก็เขาก็มองขึ้นไปเรื่อยเลยนะ
จนเห็นแขนเพราะว่าข้างบนเป็นเสื้อเครื่องแบบขององค์กรหนึ่งสีขาวครับ
แต่แขนที่เขาเห็นเนี่ยพี่แจ๊คแม็กซ์บอกซากศพชัดเลยป้า
ทำไมอะ คือให้ป้านึกถึงมัมมี่ที่มันแห้ง ใช ใช่ แห้ง หนังติดก่ ระดูก นะ
แห้งหมดเลย แห้งหมดน้องก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เขาก็พยายามจะเงยหน้าขึ้นไปให้ได้เนอะคนมันโดนยาเนอะ ครับ
พยายามจะเงยหน้าขึ้นไปให้ได้แต่ไม่เห็นแต่ได้ยินเสียงนั้นบอกว่าแม่
อย่าทำเลยประมาณว่าพอเหอะคือคือไม่ต้องทำเขาแล้ว
แล้วเสียงคนที่ค่อมหลังเขาอยู่เนี่ยพูดขึ้นมาว่าทำไมลูกเป็นอย่างนี้อะ
มันไอ้จรชัดๆไอ้เนี่ยมันไอ้จรชัดๆดูดิผมยาวใส่แว่นตา
ลูกยังแก้ตัวแทนมันอีกเหรอเท่ากับว่าคนที่คล่อมเขาอยู่นี่ก็คือเจ๊ที่เป็นเจ้าของตึก
เจ้าของที่ให้เขาเช่าอะนะ ที่ให้แม็กเช่าอะนะ เออ ใช่ ใช่
แล้วประมาณเหมือนสติหลุดแล้วค่ะเหมือนคนบ้า เนี่ยจะแก้ตัวแทนมันตลอดเลย ครับ
ทำไมต้องแก้ตัวแทนมันมันไอ้จรชัดๆเนี่ยผมยาวใส่แว่นเนี่ยมันไอ้จรชัด
มันทำลูกขนาดนี้แล้วอะลูกยังจะแก้ตัวแทนมันอีกเหรอ
แล้วพอพอน้องแม็กเงยหน้าจะดูว่าไอ้ร่างที่มันเหมือนซากศพดำแห้งนะมันจะพูดว่าไม่อยู่แล้ว
อืม ก็เป็นห้องเหมือนเป็นเตียงเข้าไป อืม
เย็นก็ปะทะมาตลอดเวลาเลย ขณะที่เจ๊นั่นก็บ่นพึ่มพำพึ่มพำอะไรเนี่ย ครับ
ประตูชั้นสามมันเปิด โอ้ยทีนี้แบบแอดเปิดแบบเต็มที่เลยครับ
แล้วก็มีแบบเหมือนคนที่รูปร่างใหญ่ใหญ่เดินลงส้นลงมาเลยแบบตึงตึงตึง
แล้วก็กระชากประตูออกเลยนะที่เขายังไม่ได้ล็อกอะ
เขาบอกไอ้คนนี้นี่สุดยอดป้าคือผมเหลียวไปนี่นะคือมะขามข้อเดียวเลย
คือเตี้ยล่ำเลยนะที่คอมันมีเชือกพันอยู่เนี่ย
ตาอย่างนี้ถลนแบบบวมเลย อืมแล้วก็เข้ามาแล้วก็แบบอีแจ๊ค
มึงไปปล่อยวิญญาณกูได้แล้วนะ มึงแช่งกูไว้ทำไม
กูไม่ได้ไปไหนสักทีนะมึงไปปล่อยกูเดี๋ยวนี้นะ
เจ๊ก็หวีดขึ้นมาแบบ แล้วก็ไอ้ลุงตุงนังก็วิ่งกันลงไป
ข้างหน้าเป็นยังไงไม่รู้ แม็กซ์มันก็กระเสือกกระสน
ด้วยความที่เขามัดยังไม่แน่นเนอะ

ก็ไปเปิดน้ำล้างหน้าล้างตาตบ
แบบท้ายถอยให้มันรู้สึกตัวเต็มที่เนอะ

นอนที่ไอเย็นมันพุ่งมาตลอดเวลาเลยน้องบอก
ไหนก็ถึงขนาดนี้แล้วเนอะ
แบบเข้าไปดูหน่อยแล้วกันมันอะไร
น้องก็เข้าไปดูในห้องนั้นพี่แจ๊คมันเป็นศพ ผู้ชาย
นอนอยู่บนเตียงแล้วก็เหมือนเขาเอาผ้านวมหนาปูก่อน
แล้วศพเนี่ยอยู่บนเตียงยังมีคราบน้ำเหลืองของเขาที่ก่อนตายอะ
แต่เนื่องจากศพคงไม่ใช่คนอ้วนมากเนอะมันก็มีไม่มาก
แล้วพอน้องเห็นปุ๊บน้องก็เฮ้ย
เขาบอกว่าให้ป้านึกถึงมัมมี่อะที่มานอนในโรงอะ
แต่ว่าเขาใส่เครื่องแบบครบเลยใส่รองเท้าถุงเท้าเป็นชุดของเขาที่ทำงานอะ
น้องก็วิ่งลงมาวิ่งลงมาคว้าโทรศัพท์ก็ออกไปอยู่ข้างนอก
เขาบอกว่าใกล้จะเช้าเหมือนตีสามตีสี่เนี่ยน้องก็โทรหาแม่เลย
บอกว่าแม่คือมารับหน่อยน้องก็พูดไม่รู้เรื่องอะนะมารับหน่อย
แม่ก็บอกเอางี้แม่แม่ไปไม่ทันนะเดี๋ยวจะโทรเรียกลุงอีกคนที่อยู่ใกล้มาหา
พอแต่ละคนมาเนี่ยเขาก็สรุปตรงที่ว่าเจ๊อะลูกชายแกทำงานบริษัทใหญ่นะคะ ครับ
แกจะออกเป็นเพศที่สาม แกมีแฟนแล้วแฟนเนี่ยชื่อจร
แล้วคนนี้ก็เอาโรคร้ายมาติด ติดน้องผู้ชาย จอนนี่ตายก่อน ครับ
ติดเชื้อเนี้ยตายก่อน ใช่เมื่อก่อนเชื้อนี้โรคนี้จะดังมากเลยเนาะตายก่อน ครับ
พอจรตายน้องก็ทำงานไม่ได้บริษัทก็ให้ให้หยุดไป
ตัวเองติด ใช่ แล้วก็ด้วยความพี่แจ๊คคนเราเป็นแม่เนอะ
เรามีความเขาเรียกว่าแต่ละคนจะมีวิธีรับมือกับความเศร้าต่างกัน
อย่างเจ๊อะเขาเสียลูกเนอะคือกว่าจะตายมันไม่ใช่ง่ายเขาบอกโรคนี้กว่าจะทรมาน
ก็ต้องมองดูลูกซึ่งเป็นคนหน้าตาดีแล้วก็ค่อยผอมแห้งจนกระทั่งเสียชีวิต

เพราะว่าแกดูแลลูกแกคนเดียว
เอาผ้านวมอะไรมาปูให้น้องนอน
แล้วก็เปิดแอร์เย็นสุดเลย

คือแต่งชุดเครื่องแบบลูกแกนั่นน่ะ
ใช้ชีวิตข้างบนเหมือนแกเป็นลูก

เหมือน เหมือนผมว่าเขา คงกระทบกระเทือนทางจิตใจพูดเป็น ตัวแก มั่ง

เอาลูกเอาศพลูกเก็บไว้ข้างบนแล้วเปิดแอร์ให้เย็น
แล้วปล่อยให้โทษนะฮะให้ศพลูกค่อย

แล้วก็น้ำเหลืองน้ำหนองอะไรมันถึงได้ไม่เยอะครับ
แล้วก็เนื่องจากว่าตึกนี้มันห่างเขาอยู่แล้วอะเนอะ
แล้วความเย็นด้วยที่ว่ารักษาสภาพศพให้เป็นอย่างนี้
แล้วก็น่าจะน่าจะได้ไปรักษาตัว
ส่วนแม็กซ์เองเนี่ยดูจากรูปนี้มันใช่ไอ้จรเลยพี่แจ๊ค

ผมยาวใส่แว่นตาเหมือนรูปหล่อเหมือนกันเลยครับ

คนล่ำเตี้ยมะขามข้อเดียวอะ

แกจะทำชั้นสามให้เป็นห้องให้ลูก
ก็จ้างช่างมารีโนเวทมาทำให้ดีอะ

เมียไอ้ช่างทาสีหนีไปกับผู้ชาย

แล้ววันที่ผูกคอตายตำรวจโทรไปหาเจ๊
แจ๊คแกมานะคือแกไม่กลัวเลยนะด้วยความที่แกรักลูก
ทั้งถีบทั้งเตะนะตบศพอะ

แกตั้งใจจะสร้างห้องนี้ให้ลูก

แกเข้าไปตบตบศพนะตำรวจไม่ได้กันเพราะว่าตำรวจไม่ได้คิด
แกวิ่งไปแกทั้งถีบทั้งตบทั้งด่า
กูจะทำห้องให้ลูกกูมึงมาแขวนคอมาถูกคอตายในห้องลูกกูทำไม
แกก็ด่าแบบด่าแรงเลยนะให้ให้วิญญาณมึงไม่ต้องรีบไปผุดไปเกิดเลย
แช่งเลยแช่งเลยให้มึงมึงผูกคอตายได้ทุกวัน
ให้มึงอยู่อย่างนี้นะให้มึงไม่ต้องไปผุดไปเกิด
ก็คงจะทรมานอยู่อย่างนี้ค่ะจนแบบรอวันที่
จนกระทั่งลงมาบอกเมื่อไหร่มึงจะปล่อยกู
อืม

แล้วก็ไม่มีอะไรที่มาโดนใจเขาเพื่อที่จะไปผูกด้วยประมาณนี้

ก็สรุปก็คือขนของออกหมดเลยไม่อยู่
แล้วแม่ก็ต้องโดนดำเนินคดี

เออใช่ใช่ใช่เพราะว่าจากเอ่อ
คือเหมือนประมาณว่าคนไม่ปกติแล้ว
พยายามที่จะเอาเชือกมัดน้อง
แล้วก็พยายามที่จะคุยกับบางสิ่งบางอย่าง
บอกว่าเนี่ยคือคนที่ทำลูกของตัวเองเออ
ก็เออสงสารเหมือนกันเนอะสงสารคือ
คืออยู่สองคนแม่ลูกเนอะแล้วก็มาเสียลูกไปแบบนี้ประมาณนี้
ก็เคสนั้นก็น่าสงสารนะแต่คนที่น่าสงสารที่สุดคือตัวแม็กซ์เนี่ยนะฮะ
คือเหมือนไปอยู่ผิดที่ผิดเวลาคือจะไปหาที่เช่าซะหน่อย
แล้วก็ไปเจอเหตุการณ์นี้คือเหมือนจะเจอผู้ให้เช่าที่ดี
กลายเป็นว่าสิ่งที่ผู้ให้เช่าคือเจ๊เขาคิดไว้ล่วงหน้าก่อนหรือเปล่า
ก็ไม่รู้ตอนที่เห็นหน้าแม็กซ์ว่าเนี่ยคือคนที่ทำลูกเขาตาย
เหมือนใครก็ได้ที่หน้าตาเหมือนอะไรอย่างนี้ครับแกเหมาหมด เหมารวมหมด
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าตอนนั้นเนี่ยชั้นสามไม่ลงมาช่วย
จะเกิดอะไรขึ้นกับตัวแม็กซ์ ใช่ ใช่ นะครับมันอาจจะมีเหตุการณ์ที่หนักไปกว่านั้นก็ได้ ใช่
เรื่องนี้ที่เราฟังกันคือมันเป็นเรื่องของความรักของคนเป็นแม่
หัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่เห็นลูกเสียชีวิตแบบนั้น
ลูกเป็นเสาหลัก อาจจะเป็นลูกคนเดียวหรืออาจจะเป็นลูกที่รักมากของครอบครัวอะไรอย่างนี้ครับ
ทำงานดีด้วยทำงานดีด้วยอนาคตกำลังไปไกล
มาเป็นอย่างนี้ก็กลายเป็นว่าตัวของแม่เนี่ยอาจจะเสียใจ
แล้วก็กลายเหมือนจะเป็นความอาฆาตแค้นใช่นะครับแล้วก็เอาศพเก็บไว้ที่ชั้นสอง
ให้คนอื่นมาเช่าได้แต่ผมว่านะคุณแม่เขาต้องดูลักษณะก่อน
เนี่ยเข้าข่ายฉันจะให้แกเช่า เพื่อฉันจะต้องทำอะไรแกสักอย่างหนึ่ง
แต่ลูกชายเขาอย่างที่บอกเขาก็หวังดีนะเขามาไล่คืนนะ
คือไล่คือให้ย้ายไปเลยคือคงจะรู้ว่าแม่คิดจะทำอะไรอย่างหนึ่งประมาณ
แม่เขาเหมือนจะสร้างเวรสร้างกรรมต่อไปเรื่อย
แล้วตัวของลูกชายก็จะไปไหนก็ยากนะเพราะว่าแม่ก็ยังผูกเวรผูกกรรมผูกจิตกับตัวลูกเขาไว้อยู่
เรียกหาทุกวัน แล้วก็เลยถามพี่เมย์สรุปพี่เมย์เช่าเท่าไหร่ เออ

ฮะ แปดร้อยบาทคือห้องนึงอะนะข้างล่างอะนะครับ เดือนละแปดร้อยบาท กี่ปีแล้วป้าแมว แปดร้อย ค่ะ ก็ประมาณสัก ประมาณสักสิบห้าปีได้มั้ง
ก็ถือว่าถูกมากนะแปดร้อยบาท
แจ๊คมันเป็นหมู่บ้านใหญ่เลยนะแล้วมันไม่ใช่ว่าหมู่บ้านแบบไกลปืนเที่ยงอะไรนะแล้วก็เจริญอยู่แล้วไงแปดร้อย
ซึ่งพี่เมย์ก็คิดแต่ว่า
แม่เหมือนกันนะเนอะเขาอาจจะเห็นว่าลูกอยากมีอนาคตอ่า

นะครับแต่เราจะใช้คำนี้ก็ได้นะครับว่า
ถูกและดีมันไม่มีในโลก
อีกคำนึงคือถูกและดีมันก็มีบ้าง

มันก็ต้องเป็นตามเรทราคาของมัน
อยากจะบอกว่าฟังเรื่องนี้คุณผู้ชมถ้าตั้งใจฟังนะ

จังหวะที่คุณแม็กซ์เขาต้องไปเผชิญกับเหตุการณ์ต่างนะครับ
นี่คือเรื่องที่ป้าแมวได้ยินได้ฟังมา
แล้วก็เอาเรื่องนี้มาเล่าให้พวกเราชาวสถานีผีดุได้ฟังกันอีกทอดหนึ่ง
ในช่วงของเทศกาลเดือนฮาโลวีนนี้นะครับ
โอ้โหคืนนี้ขอบคุณป้าแมวอีกครั้งหนึ่งนะครับ

นั่นคือทั้งหมดฮะที่สถานีผีดุของเรานำความหลอนความตื่นเต้น
เสิร์ฟให้กับคุณผู้ชมในค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรารับชมกันได้ช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับ
ถ้าเป็นช่องทางอื่นไม่มีนะครับ

ผมป้าแมวแล้วก็ทีมงานทุกท่านลาไปก่อนครับ
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอน
นอนหลับฝันดีผีไม่หลอกกันแล้วกันครับ
เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสี่ทุ่มตรงเป็นต้นไปทางสถานีผีดุ
วันนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดีทุกท่านครับ
ป้าแมวขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ